คือก่อนหน้านี้ช่วงปีหกสามค่ะเรานำเสนอข่าวว่ามีคนไปเจอคุณยายสองคน
ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดท่านหนึ่งอายุแปดสิบห้านั่งตกปลาอยู่ข้างคูน้ำ
แล้วจะเอาปลาไปเลี้ยงลูกชายพิการ
หลังจากนั้นสายทานน้ำใจของคนไทยก็หลั่งไหลบริจาคเงินไปให้
ได้สักประมาณเจ็ดแสนบาทได้คุณผู้ชมเกือบเจ็ดแสนบาทนะคะ
ลูกสาวของคุณยายพอรู้ว่าคุณยายมีเงินในบัญชีจากที่ไม่เคยเลี้ยงดูเลย
ก็รับคุณยายไปเลี้ยงดูไปเลี้ยงดูได้สามเดือน
เงินในบัญชีของคุณยายที่มีหลักแสนเหลือหมื่นกว่าบาท
ลูกสาวถอนเอาไปใช้ แล้วคุณยายบอกว่าอันนี้ข้อมูลจากคุณยายนะ
ลูกสาวเนี่ยโอ้โหพูดจาไม่ดีเลย หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วขับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากก็เลยวานเพื่อนบ้านให้ช่วยครับ
ขนของกลับมาอยู่ห้องเช่าที่แคบที่เดิม
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะ ที่เราเล่าไปเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสามนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณยาย
คุณยายสาลีนวลจันทร์อายุเจ็ดสิบแปดปีหนึ่งในคุณยายที่นั่งตกปลาอยู่ข้างคูน้ำริมถนนเนี่ยนะคะ
ยายเล่าบอกว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหลังคุณยายตกเป็นข่าว
ลูกสาวเนี่ยนะอาสาสมัครรับไปอยู่ด้วย
แต่ตอนที่รับไปอยู่ด้วยรู้แล้วนะว่าเงินในบัญชีคุณยายเนี่ย
มีหลักแสนบาทสักประมาณหกแสนบาทเห็นจะได้นี่นี่นะคะเท่าไหร่คะ
หมื่นห้าพันแปดร้อยสามบาทห้าสิบสี่สตางค์ ค่ะ
นี่แหละค่ะลูกสาวก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวจะรับไปอยู่ด้วย
แต่ขอก่อนได้เลยขอก่อนได้ไหมสักแสนเจ็ด
จะเอาไปต่อเติมบ้านพอต่อเติมบ้านเสร็จแล้ว
เดือนพฤศจิกายนลูกสาวก็ทำตามสัญญา
มารับคุณยายรวมถึงพี่สาวของคุณยายที่ชื่อว่าคุณมณีแก้วอุไร
แล้วก็หลานชายที่พิการติดเตียงทั้งหมดสามชีวิต

หลังจากนั้นไปอยู่ด้วยค่ะคุณยายเล่าต่อบอกว่า
จากที่เงินที่นอนอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ย
มีแต่สมุดถ้ามีแต่สมุดคนที่เบิกเงินต้องเป็นคุณยายถูกไหมแต่ เอ ที เอ็ม
ยายบอกว่าไม่รู้เลยนะว่าลูกสาวเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
บางครั้งอันนี้ยายเล่านะ
บางครั้งถูกลูกทำร้ายอึดอัดใจมาก
จนกระทั่งวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผ่านวันแห่งความรักมาวันเดียว
ก็เอาไปอายัดและไปตรวจสอบยอดเงินพบว่าเหลือ
บาทจาก ห้าแสนเก้าหมื่น กว่าบาท

นี่แหละค่ะตัวสีแดงเนี่ยนะคะ

ลูกสาวไม่พอใจไล่ให้ไปตายบ้าง
ไล่ให้กลับไปอยู่ห้องเช่าแคบบ้าง
แล้วก็พูดลักษณะคือขอตัดแม่ตัดลูกกันเลย
คุณยายก็เลยตัดสินใจถ้าเกิดจะไล่ขนาดนี้
ก็ออกไปก็ได้นะคะตัดสินใจให้เพื่อนบ้านค่ะ
ช่วยขนข้าวขนของกลับมาอยู่ห้องเช่า
กันตามเดิมกันตามลำพัง

กับสามคนสามชีวิตนี่แหละก๊อฟ
ไปต่อบ้านจากบ้านลูกสาวออกไปหลังบ้าน
แสนเจ็ดแล้วเงินมันก็เหลืออีก

เงินมันก็ต้องตีได้ว่าสองแสนนะ
ตีซะว่าสองแสนแล้วเงินก็ต้องเหลืออีกสองแสน
แต่นี่มันพาฉันไปกดเงินดูแล้วมันก็เหลือแค่
หมื่นมันก็บอกมันแล้วก็ว่าแล้วเงินกูอีกแสนหายไปไหน

แล้วพออยู่มาไม่เท่าไหร่ฉันก็เอาไอ้เนี่ย
ใบนี่ไปเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วมันก็ไล่ฉันออกจากบ้านมา
ตอนอยู่ที่บ้านเขาทำอะไรกับเราบ้าง อยู่ที่บ้านเขาอะ

เขาก็ผลักฉันหงายท้องหัวโขกแย่งโทรศัพท์ไป
หัวโคกหัวโปขนาดนี้มันบอกเจ็บมากก็ตายซะ
จับมากระต่ายแล้วมันก็จับหมุนหมุนหมุนหมุนหมุน

ใช่มันหมุนลูกขางอะ
แล้วพอปล่อยปุ๊บฉันกระดกหัวขึ้นอ้วกแตกเลย
เมาอะเออแล้วก็ตายแล้วมันก็ แล้วลุงอีกมาไล่ฉันออกจากบ้านมาเนี่ย

ก็ตัดแม่ตัดลูกกันท่านก็ไม่เคยยุ่งกับเขาแล้วอะ
สิ่งที่คุณป้าพูดนี่คือลูกสาวแท้ทำเหรอ

เอาศีรษะโขกพื้น นั่นแหละก็
จับเขาหมุนแล้วก็เอาเอาเงินไปเนี่ยนะ

คุณยายเล่านะ คุณยายเล่าทีนี้ต้องฟังฝั่งลูกสาวหน่อยไหม ครับ

ลูกสาวก็คือนางสาวบุญยิ่งงามขำค่ะ
บอกว่าเรื่องที่แม่พูดมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
หรอกคุณนักข่าว แต่ก็ ยอมรับว่าเอาเงินมาสองแสนบาทอ่า เป็นไง

เหลือเงินอีกกว่าสี่แสนบาทก็นำมาใช้จ่ายในบ้าน
ค่าอาหารค่ายาค่าเดินทางไปหาหมอ

ผลักแม่จนล้มนั้นก็เป็นเพียงการแย่งโทรศัพท์กันเท่านั้น
เพราะแม่ชอบเอาโทรศัพท์ไปฟ้องคนอื่น
ว่าตัวเองทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ส่วนที่ว่าไล่แม่กลับไปอยู่ห้องเช่าก็ไม่เป็นความจริง
คุณดูสาเหตุสิว่าแม่คุณต้องการย้ายออกไปเพราะอะไรอะ

ก็โดนกระทำตามที่เขาเล่านะ

เดี๋ยวพี่ไปเอา
มาเอากูออกไปเอากูมาอยู่นี่ขังกู
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเอาอบตมา อยากไปไปเลย ไปอยู่สบาย
อยากไปอยู่อยู่ที่นี่สบายหรืออยู่ที่นู่นสบายก็ไป มีการลงไม้ลงมือกันไหมครับ
ไม่มีอะมีแย่งโทรศัพท์ คือแย่งโทรศัพท์บอกว่าใช้โทรศัพท์แล้วมันเรื่องเยอะนะ
โทรฟ้องคนนู้นคนนี้ว่าไล่ว่าอะไร แล้วเขานั่งเขานั่งเขานั่งเหยียดขา
นี่เขาก็งอขาแบบเด็กแบบเด็กหวงของอะเออแล้วเขาก็หาว่าทำเขา
ไม่ได้ทำใครจะไปทำอะพ่อแม่ใครจะไปทำบอกกันเยอะยายลี่นี่เยอะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะเอาอบตมาเอาเขาไปเลยบอกว่าไม่ต้องมาเอาอบตไป
ไม่ต้องเอาต่อมาคืออยากไปไปเลยเออคำนี้พูดจริง
ไม่ได้ว่าเออมึงอย่าอยู่นะอย่างนี้นะก็คือเขาไม่อยากอยู่
ก็ในเมื่ออยากอยู่อย่างนั้นก็ไปคืออยากไปตกปลาข้างทาง
งั้นแปลว่าห้าแสนเก้าเนี่ยเรามาต่อบ้าน
ก็เอามาต่อบ้านแล้วก็ใช้กินด้วยกันไป ค่ะ ค่ะ ในระยะเวลาไม่ถึงปี คือหมด
แต่ถามว่าแม่ใครจะตัดได้ยามที่เขาป่วยเขาไข้จริงอะ
เราก็ต้องไปเอาเขากลับมาดูแล โอ้แต่ประเด็นมันคือก็เงินด้วยนะ อืม
จากห้าแสนเก้าเหลืออยู่ห้าพันเก้าในบัญชีอะนะไม่ถึงปีหมดเลย อืม
สามเดือนเท่านั้นคุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเพื่อนบ้านของคุณยายนะคะ
ชื่อว่าคุณธวัฒน์ประเสริฐสังคุณธวัฒน์บอกว่าครับ
หลังจากที่ยายสาลีแกย้ายไปอยู่กับลูกสาวคุณธวัฒน์ก็แวะเวียนไปเยี่ยมอยู่บ้าง
แต่ทุกครั้งที่ไปหาลูกสาวของยายสาลีเนี่ยไม่ให้เยี่ยมนะแถมไล่กลับบ้านทุกครั้งเลยค่ะ
ยายสาลีก็บ่นบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่ห้องเช่าเหมือนเดิม
ก็เลยขอร้องให้ตนไปช่วยขนของให้กลับมาอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้ที่เดิม
อืม ถึงแม้เป็นเรื่องในครอบครัวนะ
คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่าอะไรที่มันจริงไม่จริงอะเนอะ
เราตัดสินให้ไม่ได้นะครับ